พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศล่าสุดที่บริเวณประตูหนึ่งของวัดพระธรรมกายนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ยังคงตรึงกำลังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ขณะที่ศิษยานุสิตบางส่วนก็แยกย้ายกลับไปพักผ่อนกันแล้วนะคะ
ติดตามบรรยากาศล่าสุดเพิ่มเติมได้จากคุณปลอยสจีริธิสิน
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานมาจากบริเวณประตูหนึ่งวัดพระธรรมกายเชิญค่ะ
ซึ่งนั่นนะคะก็ทำให้บรรดาศิษยานุสิตค่ะต่างทยอยเดินทางออกจากวัดพระธรรมกาย
เพื่อกลับไปพักผ่อนแล้วเช่นเดียวกันโดยได้มีการนัดรวมพลกันอีกครั้งในวันพรุ่งนี้นะคะ
ขณะที่ทหารและตำรวจค่ะก็ได้ตรึงกำลังบริเวณโดยรอบวัดพระธรรมกายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เพื่อคุมเข้มบุคคลเข้าออกอย่างเข้มงวดค่ะ
แม้ว่าขณะนี้นะคะจะสิ้นเสียงสวดมนต์บทธรรมจักรกับป่าวัตนสูตรภายในประตูหนึ่งของวัดพระธรรมกาย
ซึ่งเป็นพื้นที่หนึ่งร้อยเก้าสิบหกไร่ที่สามารถเข้าไปถึงอาคารดาวดึง
ที่คาดว่าจะเป็นที่พักรักษาอาการอาภาษณ์ของพระธรรมชโยแล้วนะคะ
โดยขณะนี้ค่ะบรรดาศิษยานุสิตที่ปักหลักนั่งสวดมนต์กันอย่างต่อเนื่อง
ก็ได้ทยอยเดินทางกลับออกจากวัดพระธรรมกายและแยกย้ายกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ถอนกำลังบางส่วนออกจากวัดพระธรรมกายมาตรึงกำลังไว้บริเวณด้านนอกแทนค่ะ
ได้วางกำลังเจ้าหน้าที่ไว้ตามจุดต่างภายในวัดพระธรรมกายแล้วทั้งหมด สิบเก้า จุดนะคะ
ที่เจ้าหน้าที่ได้ทำการเข้าตรวจค้นแล้วในวันนี้
เพื่อเป็นการกระชับพื้นที่ให้เป็นเขตห่วงห้าม
เพื่อป้องกันการเคลื่อนย้ายถ่ายเทสิ่งของใดออกนอกวัดพระธรรมกายค่ะ
ขณะที่บริเวณโดยรอบนอกประตูหนึ่งและประตูสี่วัดพระธรรมกายนะคะ
ก็ได้มีเจ้าหน้าที่ค่ะสับเปลี่ยนหมุนเวียนกำลังกันมานะคะ
เพื่อเฝ้าสังเกตการณ์อย่างต่อเนื่องทุกสี่ชั่วโมงค่ะ
โดยมีเจ้าหน้าที่จำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบห้าคนนะคะ
ตรึงกำลังอยู่บริเวณประตูหนึ่งค่ะ
แล้วก็ที่บริเวณประตูสี่อีกจำนวนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบคนนะคะ
ส่วนที่บริเวณประตูเจ็ดยังไม่พบความเคลื่อนไหวใดๆตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะ
ด้านบรรยากาศโดยรอบวัดพระธรรมกายนะคะ
ก็ยังคงมีทหารค่ะตรึงกำลังตรวจเข้มบุคคลเข้าออกอย่างต่อเนื่องตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเช่นเดียวกันค่ะ
โดยขณะนี้นะคะก็ยังคงยึดแผนปฏิบัติการเดิมค่ะ
คือการใช้กำลังจากทหารกองทัพภาคที่หนึ่งเป็นหลักในการปิดล้อมพื้นที่วัดนะคะ
เพื่อตรวจ เข้มไม่ให้มวลชนเข้าไปขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่
รวมถึงป้องกันไม่ให้มีการปลุกระดมมวลชนเข้ามาเติมกำลังภายในวัด
ขณะที่ตำรวจเองค่ะก็ได้รับผิดชอบในการนำกลุ่มศิษยานุสิต
ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องออกนอกพื้นที่วัดพระธรรมกายค่ะ
โดยในวันพรุ่งนี้นะคะจะมีการเข้าตรวจค้นภายในวัดพระธรรมกายอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ซึ่งก็เป็นพื้นที่ของมูลนิธิพระธรรมกายนะคะรวมถึงพื้นที่โซนซีนะคะ
ซึ่งได้มีจุดสำคัญเป็นหอฉันคุณยายอีกด้วยค่ะ
รายงานจากบริเวณประตูหนึ่งวัดพระธรรมกายค่ะ
ก็ทำงานหนักมาตลอดทั้งวันแล้วก็พรุ่งนี้อีกหนึ่งวันเกาะติดกันตลอดทั้งวันด้วยค่ะ